ส่วนเรื่องความคืบหน้าของคดีนางกิมเองแซ่เตียวผู้ต้องหาแอบอ้างสถาบันเบื้องสูงนั้นนะคะ
ก็เดินทางไปมอบตัวกับพนักงานสอบสวนกลางดึกเมื่อวานนี้
แต่ว่าล่าสุดค่ะทางตำรวจก็เตรียมนำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังสารอาญาในวันนี้ด้วยนะคะ
ส่วนผู้ต้องหาเองก็ให้การรับสารภาพแต่ก็ไม่ได้ซัดทอดต่อใครเกี่ยวกับขบวนการด้วย
เรื่องนี้เราไปฟังข้อมูลเพิ่มเติมจากรองผู้บังคับการปราบปรามที่กล่าวถึงกันค่ะ
คุณกิมเองนะฮะโดยคุณกิมเองนี่เป็นคนวางแผน สร้างละครให้ คนที่มาร่วมงานวันเกิดของตัวเองเนี่ยหลงเชื่อว่า สถาบันเบื้องสูง นะครับมอบดอกไม้มาอวยพรงานวันเกิดเพื่อสร้างเครดิตให้ตัวเองให้กับนางกิมเองเพื่อใช้ในการหลอกลวงบุคคลอื่น
ก็ตอนนี้รับสารภาพสองครั้ง ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองครั้งหนึ่งแล้วก็พศสองพันห้าร้อยสิบสี่อีกครั้งหนึ่งครับ
พันธมตเอกชาคริสสวัสดีรองผู้บังคับการปราบปราม
ก็เปิดเผยหลังจากสอบปากคำนายสมศักดิ์สิริยาคมผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญา
คดีร่วมกับนางกมลทัศน์ธนทรโคสิจิระหรือนางกิมเองแซ่เตียว
ผู้ต้องหาคดีช่อกงหมินสถาบันเบื้องสูงและปลอมเอกสารนะคะ
หลังนายสมศักดิ์ทนแรงกดดันของตำรวจไม่ไหวค่ะ
ตัดสินใจเข้าติดต่อขอมอบตัวกับตำรวจกองปราบรามเมื่อกลางดึกเมื่อวานนี้
นายสมศักดิ์ให้การรับสารภาพนะคะบอกว่าได้ร่วมวางแผนกับนางกิมเอง
เพื่อสร้างภาพให้คนเชื่อว่านางกิมเองเป็นบุคคลในสังคมชั้นสูงจริง
แต่ก็ไม่ได้ซัดทอดถึงบุคคลอื่นเพิ่มเติมค่ะ
โดยพนักงานสอบสวนก็จะคุมตัวนายสมศักดิ์ไปขออำนาจศาลอาญารัชดาภิเษกฝากขังครั้งแรกในวันนี้เวลาประมาณ สิบนาฬิกานี้ล่ะค่ะ
สำหรับนายสมศักดิ์นะคะก็มีตำรวจพบเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อมูลของเขาว่า
หลังถูกออกจากราชการก็ได้แอบอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวัง
นำของขวัญไปมอบให้กับนางกิมเองในการจัดงานวันเกิดที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านรัชดาภิเษกค่ะ
เพื่อให้ผู้ที่มาร่วมงานหลงเชื่อว่าของขวัญดังกล่าวได้รับพระราชทานจากเบื้องสูง
พอมีคนเห็นก็หลงเชื่อบริจาคเงินกว่า สาม ล้านบาทให้กับนางกิมเองนะคะ
นอกจากนี้นายสมศักดิ์ยังมีประวัติเคยต้องโทษในคดีช่อกงจนถูกให้ออกจากราชการด้วย
แล้วก็อยู่ระหว่างหลบหนีการประกันตัวในชั้นศาลเมื่อหลายปีก่อนอีกด้วยนะคะ